คุณผู้ชมคะดูหน้าหนึ่งวันนี้หน่อยเนี่ยนะคะเป็นพาดหัวตัวรอง
แต่ก็ยังอยู่ในพื้นที่สื่อมาต่อเนื่องเป็นสัปดาห์เลยนะคะ
กรณีศึกของหายทองคำนั่นเองนะคะ
ศึกหายทองคำระอุฟ้องนักร้องอาร์มเรียกค่าเสียหาย ยี่สิบเอ็ด ล้าน
ดูเรื่องความคืบหน้าในเรื่องนี้หน่อยนะคะ
เพราะว่าทางด้านในห้างประจักรชัยพร้อมด้วยทนายความเมื่อวานนี้เนี่ย
ก็ได้เดินทางไปฟ้องสารทรัพย์สินทางปัญญา

จะให้ดำเนินคดีกับอาร์มชุติมาฐานผิดสัญญา
คือเป็นข้อหาผิดสัญญาเรียกค่าเสียหาย
และข้อบังคับปฏิบัติตามสัญญา
เรียกค่าเสียหายรวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท
โดยเมื่อวานนะคะช่วงบ่าย
นายห้างประจักรชัยหรือว่านายประจักรชัยนวรัตน์

คือทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ
ไปที่สารทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลาง
เพื่อที่จะยื่นฟ้องอาร์มชุติมาค่ะ
ฐานผิดสัญญาเรียกค่าเสียหาย
และขอให้บังคับเป็นไปตามสัญญา
โดยเรียกค่าเสียหายเป็นเงิน ยี่สิบเอ็ดล้านหกแสนบาท

แบ่งเป็นการเรียกเก็บย้อนหลัง หก เดือน
คิดตามระยะเวลาที่อาร์มชุติมาผิดสัญญา
ตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมา
จนถึงวันนี้ที่มีการฟ้องคดี
วันนี้หมายถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะคะ

ส่วนอีกส่วนหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทคือค่าอะไร
มันคือค่าเสียหายที่เรียกเก็บในอนาคต
หากไม่ปฏิบัติตามสัญญาจ้าง
ตามกำหนดระยะเวลาของสัญญา
ที่ตอนนี้ยังไม่หมดนะคะ
สัญญายังเหลืออีกสองปีกับอีกเจ็ดเดือน
เพราะสัญญาจะไปสิ้นสุดในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพัน
แล้วก็มีการยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราว
ระงับไม่ให้อาร์มชุติมาแสดงคอนเสิร์ตแล้วก็รับงานโชว์ตัว
เพื่อให้สารมีคำสั่งห้ามไว้ก่อน
สารมีคำพิพากษาจนกว่าคดีจะถึงที่สุด
ซึ่งจำนวนเงินทั้งหมดเป็นการฟ้องตามสิทธิ์ที่กฎหมายคุ้มครอง
แล้วนอกจากนี้ค่ะทางด้านทนายบุญถาวร
ก็ยืนยันด้วยนะคะว่าสัญญาทุกอย่างที่อาร์มชุติมาได้เซ็นไปเนี่ย

จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านนายอัชริยะมาบอกว่า

ซึ่งทางด้านทนายบุญถาวรบอกว่าไม่มี
ไม่มีส่วนไหนที่จะเป็นโมคิยะเลย
แม้ว่าตอนที่อาร์มทำสัญญาอาร์มจะเป็นผู้เยาว์ก็ตาม
แต่พ่อแม่ของอามรับรู้แล้วก็ลงลายมือชื่อรับรองด้วย
จะมาอ้างว่าพ่อแม่ของอามอ่านหนังสือไม่ออกไม่ได้
เพราะว่าตอนที่เซ็นเนี่ยพ่อแม่ของอาร์มก็มีสติสัมปชัญญะ

ก็เดี๋ยวไปฟังทนายบุญถาวรทนายของฝั่งในห้างประจักษ์ชัย

เอกสารทุกอย่างสมบูรณ์ครับไม่มีคำว่าโมคิยะ
แล้วก็ประเด็นที่ทางโน้นอ้างมาว่าโมคิยะบอกลงบอกล้าง
เขามีหนังสือมาถึงเราเนี่ยวันที่สามกรกฎาคมปีหกหนึ่ง

เราก็ถึงยื่นคำร้องของคุ้มครองชั่วคราวด้วย
ระหว่างนี้สัญญายังสมบูรณ์ทุกอย่าง
เมื่อฝ่ายนู้นบอกเลิกแต่ว่าทางฝ่ายห้างนะครับ
ไม่เห็นด้วย เราไม่ยินยอมด้วยก็ถือว่าสัญญายังสมบูรณ์
ดังนั้นเราก็จะมีสิทธิ์ในตัวของนักร้องนักแสดง

วันนี้เราก็ยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวว่า
ให้ระงับการรับงานหรือแสดงงานใดทั้งสิ้น
ถ้าหากยังไปรับก็ถือว่าละเมิด
นะฮะมันไม่มีคำสั่งใดของศาลว่าสัญญายุตินี่ครับ
เป็นการยุติเฉพาะฝ่ายเขานะครับฝ่ายเราไม่เห็นด้วยนี่ครับสัญญาเราสมบูรณ์นะครับ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมมันมีประเด็นไงคะที่ทางด้านนายอัจฉริยะ
เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
ที่เขาคอยดูแลเรื่องนี้ให้กับอาร์มชุติมา
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบภาษีรายได้ของค่ายหายทองคำย้อนหลัง
แล้วยังไงเรื่องนี้นายอัชริยะบอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินการต่อ
มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ไม่เกี่ยวกันกับเรื่องลิขสิทธิ์เพลง
ประเด็นนี้เนี่ยนะคะทางด้านฝั่งนายห้างประจักษ์ชัยบอกว่ายินดีจะให้ตรวจสอบ
แล้วก็ยืนยันด้วยบอกว่าไม่ได้มีการถ่ายเททรัพย์สิน
แล้วก็บอกว่าไม่ใช่ในทุนหน้าเลือดไม่เคยผิดสัญญา
ที่บอกว่าจะให้ค่าตอบแทนกับอาร์มเวลาที่ไปแสดงคอนเสิร์ต
ในสัดส่วน เจ็ดสิบ สามสิบ คือทางค่ายเนี่ยได้ สามสิบ แล้วก็อาร์มเนี่ยได้
เจ็ดสิบ อะเดี๋ยวฟังเรื่องนี้กับนายห้างประจักษ์ชัยหน่อยนะคะ คุณยังไม่มี
เสียงต้นทุนยังไม่มีเพลงแรกยังไม่ดังใน YouTube ยังไม่มีผมได้จำสร้อยทำเพลงอดีตเคยพังผู้สาวขาเลาะทุกอย่างคือต้นทุนหมดครับ character ผ้าพันคอไม่ได้ทวงบุญคุณครับที่พูดมามีแต่บอกผมทวงบุญคุณไม่ทวงแต่นั่นคือผมเป็น คนลงทุนไม่ใช่นายทุนไม่ใช่นายทุน
หน้าเลือดไม่ใช่ว่าสัญญาธาตุไม่มีครับห้าปีเองไม่ได้มีธาตุเลยครับ ศาลก็จะนัดไต่สวนคำร้องของ
แล้วก็จะนัดฟังคำชี้สองสถานกำหนดแนวทางสืบพยานฝ่ายจำเลย
ในวันที่ สิบแปด มีนาคมปี หกสอง เช่นกันนะคะ
เรื่องนี้เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าต่อด้วยนะคะ
ก็ยังคงมีการโต้กันไปโต้กันมาคุณผู้ชม
เพราะว่าทนายของฝั่งของเสียประจักษ์
เขาบอกว่าฟ้องชุติมายี่สิบล้านนะ
ต้องระงับการโชว์ตัวเพราะสัญญายังไม่เป็นโมคะ

แต่ทางด้านของคุณอาชญะยืนยันห้ามไม่ได้
บใดที่อาร์มยังอยู่ในการดูแลของตัวเขาเองนะครับ
ซึ่งนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมก็บอกว่า
การที่ฝั่งทนายของประจักรชัยเนี่ย
พร้อมทนายความที่ไปยื่นคำร้องขอสาร
คุ้มครองชั่วคราวหรือว่าระงับมิให้อามเนี่ย
คอนเสิร์ตและโชว์ตัวนั้นไม่มีสิทธิ์ทำได้จนกว่าสารจะมีคำสั่ง
ส่วนการเรียกร้องค่าเสียหายกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
นั้นเป็นสิทธิ์ของอีกฝ่ายจะเรียกร้อง
ยืนยันว่าสัญญาของอาร์มเป็นนิติกรรมที่ถูกต้องและยังไม่เป็นโมคิยะ
ส่วนตัวแล้วไม่ได้ให้ราคากับทนายความคนนี้นะครับ
แล้วก็ไม่ได้วิตกกังวลใด
ขอให้รอดูวันพรุ่งนี้ที่จะมีการตอบโต้กันกลับเป็นชุดใหญ่เลยครับ

แล้วก็นานได้มีโอกาสมาโชว์ในเมืองกรุงสักที
ในวงการเขาเรียกโถส้วมนะครับเราไม่ได้สนใจเลยแล้วก็ไม่ได้ให้ราคาด้วย
แล้วก็น้องอาร์มเมื่อกี้ถ้าคุยกันก็บอกแล้วไม่ได้ไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องไปตกใจอะไรทั้งสิ้น
เพราะว่าเขาก็ฟ้องไปอย่างนั้นแหละเพื่อให้เสียหน้า
แต่เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ดีกว่าของเราจัดหนักจัดเต็มกว่า
อยากให้อาร์มตอนนี้หยุดไปร้องเพลงหยุดไปอะไรอย่างนี้

แล้วมันเป็นความผิดทางละเมิดไม่ใช่ความผิดทางอาญา

ผมก็มั่นใจว่าตามใดก็ตามที่ผมยังดูแลน้องอาร์มอยู่กับพี่สงการ
จะไม่มีตำรวจคนไหนมาแตะต้องน้องอาร์มได้อยู่แล้ว

ก็นี่ไงที่บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะเดินทางไปฟ้องศาลอาญารัชดาพิเศษ

แล้วก็ขอให้กรมสรรพากรตรวจสอบภาษีย้อนหลังด้วย
ทั้งในห้างหายทองคำครอบครัวลำไยหายทองคำและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
รวมไปถึงวันนี้จะไปยื่นฟ้องต่อสารอาญารัชดาพิเศษ
กรณีที่นายประจักรชัยนำภาพของอาร์มไปเผยแพร่ในเฟซบุ๊คที่ภาพที่น้องนั่งดื่มสุรา
ใช่คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมาจากตอนที่เขาถามเรื่องเรียนหนังสือใช่ไหม
แล้วน้องอาร์มก็บอกว่าไม่ได้เรียนแล้วเพราะว่าในห้างไม่ให้เรียน
แล้วเหมือนกับในห้างก็เลยเอาหนังสือของทางโรงเรียนเหมือนกับหนังสือให้ออกของทางโรงเรียนเอามาโพสต์

ในคดีเรื่องของการผิดสัญญาว่าจ้างทำภาพยนตร์
แล้วนั้นเนี่ยนายอัจฉริยะถามกลับว่า
สินของนายห้างหายไปไหนหมด

รวมไปถึงสัญญาเจ็ดสิบสามสิบของอาร์มกล้าพอหรือเปล่า
ที่จะเปิดเผยกับสื่อมวลชนเพราะมีข้อมูลว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
มันไม่ใช่เจ็ดสิบสามสิบมันเป็นเท่าไหร่นะฮะ
คืออาร์มไปสมมุติไปเล่นคอนเสิร์ตเรียกเก็บเงินทางด้านในห้างเนี่ย
เก็บห้าหมื่นแต่อาร์มได้จริงห้าพันแบบนี้มันไม่ใช่เจ็ดสิบสามสิบอะ
มันน้อยนะมันก็ไม่เป็นธรรมกับอาร์ม
ซึ่งเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นที่สามารถที่จะเอาผิดกับเรื่องนี้
เพราะว่าถือว่าผิดสัญญาคุณไม่ได้หักเจ็ดสิบ
แต่สมมุติห้าหมื่นแล้วเหลือห้าพันมันกี่เปอร์เซ็นต์

ค่ะ เรื่องนี้เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูความคืบหน้านะคะ
เพราะว่าทางด้านฝากฝั่งของทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
มีความเคลื่อนไหวออกมาทุกวันเลย